ถ้าจะไปอุบลราชธานีแล้วไปคนเดียวเปล่าเปลี่ยวหัวใจ
อยากจะมีคนพาเที่ยวไม่ว่าท่านจะเป็นผู้ชายผู้หญิงนะฮะ
เป็นเด็กเป็นคนชะลานะครับพ่อหนุ่มคนนี้เนี่ยเขารับพาเที่ยว
วันนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งฮะนะครับเขาไปจ้างน้องคนนี้พาเที่ยว
เขาบอกว่าโอ้โหประทับใจจริงตอนนี้เป็นกระแสนะครับ
นะครับเป็นไวรัลในโลกออนไลน์เลยนะครับเมื่อสาวสวยคนหนึ่งนะครับ
โพสต์เฟซบุ๊กรีวิวการจ้างหนุ่มหน้าตาดีหน้าตาดีเลยแหละเออนะฮะ
เจ้าของเพจให้ผมไปเป็นเพื่อนนะอุบลราชธานีเอ้ยเก๋เก๋นะฮะ
ชนิดที่ว่าดีจนต้องบอกต่อเธอการันตีบอกว่าลองสักครั้งแล้วจะรู้ว่า
เล่าบอกว่าเธอจ้างน้องไปเที่ยวไปทำบุญเป็นเพื่อนเนื่องจากเธอไปคนเดียว
ไม่สะดวกเรื่องขับรถทริปนี้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันห้าวันหกคืน
ได้รับความประทับใจอย่างมากเพราะว่าน้องเนี่ยนอกจากจะหน้าตาดีแล้ว
ตามใจเธอทุกอย่างช่วยเหลือเธอทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะพาไปไหน
นอนดึกตื่นเช้าแค่ไหนจะพาไปเจอเพื่อนจะพาไปทำบุญ
น้องก็เข้ากับทุกคนได้ง่ายพอสนิทกันในระหว่างทริปมีโปรโมชั่นด้วยนะ
โมชั่นอะไรรู้ไหมมีอะไรทุกข์ใจน้องยินดีรับฟังทุกเรื่อง
ระบายมาได้ระหว่างทางที่ไปด้วยกันจากที่ตอนแรกคิดว่าจะไปกับคนแปลกหน้าก็คงแปลกๆอะเน
แต่ว่าพอลองแล้วเธอบอกว่าการที่เราได้ไปไหนมาไหนใช้ชีวิตกับคนแปลกหน้าที่ไม่เคยรู้จัก
เออมันก็โคตรมีความสุขดีเหมือนกันเธอว่างั้นล่าสุดนะครับน้องจ็อกเกอร์
อยากจะหาคนมาเที่ยวที่อุบลรัชธานีเขาคิดค่าตัวเขานะสองชั่วโมงสองร้อยบาท
แต่ถ้าเหมาทั้งวันคิดพันหนึ่งน้องจ๊อกเกอร์เล่าอีกว่ารับเป็นเพื่อนเที่ยว
ถ้าคิดจะแบบเอ้ยหน้าตาดีอะโอ้นะฮะ
ก็สามารถทำอะไรก็ได้กินข้าวก็ได้
ไปดูหนังฟังเพลงได้หมดก่อนจะรับงาน
จะดูคนจ้างก่อนจ่ายเงินได้ทั้งก่อนและหลังจ้าง
ไม่มีมัดจำส่วนเรื่องที่จะล่อลวงไปทำอนาจารย์นั้น
เขามีกฎเลยนะฮะบอกว่าห้ามกระทำอนาจารย์กัน
ไม่ว่าจะเป็นการจับแขนจับเนื้อต้องตัว
ยินดีรับทุกเพศทุกวัยและทุกช่วงอายุ
ไม่ได้คัดหน้าตาลูกค้าด้วยยืนยันว่า
ไม่มีการขายบริการทางเพศแฝงแน่นอน
เขาทำมาหกเดือนแล้วนะรับงานมาสักยี่สิบงานได้แล้ว
ใครล่ะไปจ้างเขาบ้างผู้ชายก็มีผู้หญิงก็มี
ทางเลือกก็มีแล้วหลังจบงานก็จบ
ไม่ได้มีอะไรไม่มีการสารต่ออย่างอื่นกัน

ลองประกาศแบบน้องจ๊อกอะไรนั่นชื่ออะไรนะ
พี่จะนำเที่ยวที่ไหน เดี๋ยวเราลองประกาศแบบ
จ็กเกอร์ ผ่านมาครึ่งปี เฮ้ยแม่งไม่มีลูกค้าเลยว่ะ อ่า เป็น
ต้นเบิร์ตพาเที่ยวกรุงเทพมหานคร
ลูกค้าเงียบกิบเลย อยากไย่ขึ้นเลย
นี้เราจะเขินไปเองเราจะออกจากสารบบเขาไปเอง